สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว
มองขึ้นไปบนฟ้าแต่ไม่เห็นแสงแดดนะคะ
นี่เป็นสัญญาณว่าเรากำลังเผชิญกับพายุฤดูร้อน
จากการตรวจสอบเราพบว่ามีลมบนค่ะ
พัดเข้ามาปะทะกับความร้อนชื้นทางตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ สี่สิบ จังหวัดทั่วทั้งประเทศนะคะ

ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะ

เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านสุโขทัยค่ะ

ภาคตะวันออกและภาคใต้ก็วางใจไม่ได้นะคะ

จะพัดมาในลักษณะของลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกค่ะ
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ร่องแจ้งค่ะ